ช่วงนี้มาอัปเดตภาวะเศรษฐกิจและตลาดทุนกันนะคะ
พูดคุยกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงกับคุณธนรัตน์อิสระกุล
ผู้จัดการสายงานหลักทรัพย์จากธนาคารกรุงเทพเชิญค่ะ
สวัสดีครับ คุณพิธีกรทั้งสามท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
วันนี้ก่อนอื่นผมขอมาสรุปนะครับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยก่อนนะครับ
ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ถือว่าปรับตัวได้ดีนะครับ
ดัชนีนะครับปรับตัวขึ้นมาถึงระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าทีเดียวนะครับ
แล้วก็ดัชนีตอนนี้ก็ปิดเหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ
ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสอง จุดนะครับ
ซึ่งถ้าท่านผู้ชมติดตามในส่วนของภาวะการลงทุนเห็นได้ว่า sentiment ของตลาดนะครับในช่วงนี้นะครับปรับตัวได้ดี
นะครับ วันนี้เราเห็นตลาดหุ้นในฝั่งของทางยุโรปนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ ตลาดหุ้นอเมริกาปรับตัวขึ้นนะครับ
เช้านี้ถ้าเราดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียส่วนใหญ่ปรับตัวขึ้นนะครับ
วันนี้น่าติดตามมากครับว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมีการปรับตัวขึ้นได้ตามตลาดต่างประเทศหรือไม่นะครับ
ซึ่งถ้าดูจากในแง่ของตลาดเองนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราเห็นปัจจัยบวกหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ
ว่าจะเป็นในเรื่องของกระแสเงินลงทุนที่มีการไหลเข้าพวกสินทรัพย์เสี่ยง
ตลาดหุ้นเป็นตลาดที่เราเห็นเม็ดเงินตอนนี้มีการไหลเข้ามา
ในส่วนภาวะการลงทุนเห็นได้ว่านะครับในเมื่อวานนี้นะครับหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ
โดยเฉพาะในส่วนหุ้นขนาดใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มธนาคาร
ซึ่งถ้าจะเห็นได้ว่าราคาหุ้นของกลุ่มธนาคารรอบนี้เนี่ยปรับตัวค่อนข้างลึกทีเดียว
นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยครับเริ่มมีแรงซื้อกลับนะครับจากในส่วนตัวหุ้นธนาคารนะครับ
ส่วนในส่วนของกลุ่มอื่นๆนะครับอย่างเช่นดัชนีกลุ่มพลังงานนะครับ
ก็ได้จากอานิสงส์ในเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะครับที่เราเริ่มเห็นราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีการฟื้นตัวเกิดขึ้นนะครับ
แต่สินทรัพย์อีกอันหนึ่งที่ปรับตัวลงทราบไหมครับว่าสินทรัพย์อะไรก็คือในเรื่องของตัวทองคำนะครับ
ทองคำที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเรามองว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ
เวลาภาวะตลาดเศรษฐกิจมีปัญหานะครับ
เงินก็จะมีการไหลไปสู่ในส่วนตัวทองคำนะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นในเรื่องของตัวทองคำเนี่ย

นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของกระแสเงินลงทุนที่มีการไหลเข้าและออก
นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมทำสไลด์นะครับมาฝากท่านผู้ชมด้วยกันนะครับ
ในสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนนะครับทุกคนจับตาการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐ
ในวันพรุ่งนี้นะครับเราคงจะได้ทราบผลกันนะครับ
เรามาดูนะครับในเรื่องของสถิตินะครับในส่วนตัวสไลด์นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ผมทำสไลด์มาเห็นได้ว่าสถิตินะครับเราย้อนกลับไปนะครับในช่วง สิบ ครั้งหลังล่าสุดด้วยกันนะครับ
ผลการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ สิบ ครั้งหลังล่าสุด
มีถึง เจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยสามารถมีการปรับตัวขึ้นได้นะครับ
ไม่ว่าใครจะได้รับการเลือกมาเป็นประธานาธิบดีนะฮะ

ก็คือในเรื่องของตัวภาพเศรษฐกิจอเมริกามีการฟื้นตัวเกิดขึ้น
นั่นทำให้ในแง่ของตลาดหุ้นอเมริกาหลังจากทราบผลการเลือกตั้งแล้ว

ในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับเราก็มองในเรื่องของตัวนโยบาย
ว่าใครที่จะเข้ามาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ
ถ้าดูฝั่งจากประธานาธิบดีของคลินตันนะครับ ถ้าจะได้เลือกเข้ามานะครับ

อย่างเช่นหนึ่งก็คือการปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะครับ
คือการเพิ่มเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
ซึ่งน่าจะนำมาในส่วนของตัวภาวะเศรษฐกิจที่น่าจะมีการลงทุนนะครับมากขึ้นนะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือในเรื่อง
การเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นนะฮะ
ตลาดของบ้านเราเองนะครับถ้าดูสัดส่วนนะครับการนำเข้านะครับสินค้าเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นสัดส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
ที่มีการส่งออกจากบ้านเราไปทางฝั่งอเมริกา
อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกในเรื่องของนโยบายของทางคลินตัน
ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศอื่นนะครับรวมถึงผู้ส่งออกนะครับอาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะคร
ตลาดหุ้นอาจจะมีลักษณะของการผันผวนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของมุมมองของตลาดหุ้นนะครับ
ถ้ามาดูในส่วนของตัวตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับในส่วนสไลด์ถัดไปเนี่ยเห็นได้ว่ามีการปรับตัวขึ้นมา
ตามที่เราคาดเลยนะฮะเราเห็นได้ว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์นะครับมีการลงมาระดับประมาณสักแถวๆแนวรับ
อย่างที่สไลด์ที่เราเห็นแล้วก็มีแรงฟื้นตัวหรือว่ามีการดึงกลับขึ้นไป
ซึ่งน่าติดตามต่อครับว่าตลาดหุ้นอเมริกาหลังจากทราบผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
จะเป็นไปตามสถิติหรือเปล่าว่าตลาดหุ้นจะสามารถฟื้นตัวขึ้นได้นะครับ
สุดท้ายนะครับในเรื่องของตลาดหุ้นเองแล้วครับเราก็จะมีการเรื่องตัวคัดเลือกหุ้น
ว่าถ้าตลาดหุ้นขึ้นแล้วเราจะลงทุนหุ้นอะไรบ้างอุตสาหกรรมอะไรบ้างที่โดดเด่นนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมานะครับเรามีการพูดถึงรายละเอียดในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่ได้รับประโยชน์
จากเรื่องของตัวภาพเศรษฐกิจในเรื่องของตัวงบการเงินที่ออกมาดี

เราใช้โปรแกรมนี้เข้ามาหาจังหวะการซื้อขาย
อย่างเช่น ถ้าหุ้นตัวไหนนะครับผลประกอบการดี
งบการเงินดี

เราก็จะมาจับจังหวะการซื้อขายนะครับว่าหุ้นนะครับที่เรามองเนี่ยนะครับสัญญาณตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
อย่างเช่นที่ท่านผู้ชมเห็นในสไลด์ได้นะครับ
เมื่อวานนี้นะครับเราเห็นได้ว่ามีหุ้นหลายตัวมากนะครับที่มีสัญญาณบวกเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าเราดูเห็นได้ว่ามีแต่หลายอุตสาหกรรมด้วยกันนะครับ
ที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์ขนาดกลางนะครับ
จะเป็นในส่วนของตัวแบงค์ขนาดใหญ่นะครับ
กลุ่มต่างๆ กลุ่มอาหารนะครับ กลุ่มทางด้านของปิโตรเคมีนะครับ
ก็มีหุ้นหลายตัวทีเดียวนะครับที่รอบนี้ปรับตัวได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เองนะครับเราคิดว่าถ้าในเรื่องของตัวผลการเลือกตั้งออกมาตามที่เราคาดนะครับกระแสเงินลงทุนยังดีต่อเนื่องนะครับภาพเศรษฐกิจโดยรวมดูดีนะครับเราคิดว่าตลาดหุ้นนะครับในสัปดาห์ที่นี้นะครับเราหวังว่านะครับ
หรือมีลุ้นได้ที่จะเห็นการปรับตัวขึ้นไป
ต่อนะครับแล้วก็ยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ

ในปีนี้นะครับทางบัวหลวงหลักทรัพย์เราเอง
เราทำในที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับ

ในเรื่องของทาง Fund Flow ยังมีการไหลเข้าอยู่
ตลาดอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมากกว่านั้นได้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวมุมมองของตลาด

ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราคาดว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับนักลงทุนเนี่ยถามว่าถ้าเฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะครับตลาดหุ้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับในมุมมองเราเองนะครับเราคิดว่าถ้าเฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยนะฮะ
นี้รับรู้ไปแล้วครับนะฮะเศรษฐกิจอเมริกามีการฟื้นตัว
ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยนะฮะผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยตลาดหุ้น
ก็ไม่น่าจะมีการปรับตัวลงแรงนะครับอาจจะมีการปรับตัวขึ้นได้
นะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับ sentiment ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดูดีทีเดียวนะครับ
ก็น่าจับตาครับบรรยากาศการลงทุนตอนนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
แล้วก็วันนี้นะฮะเรามาลุ้นกันว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย
จะมีการปรับตัวขึ้นตามตลาดเพื่อนบ้านได้หรือไม่
นะครับวันนี้ผมก็ขอจบรายงานภาวะการลงทุนแต่เพียงเท่านี้นะครับ

ขอบคุณคุณธนรัฐอิสระกุลนะคะ
ผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง